พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับ
ซึ่งเป็นเกมอำลาทีมชาติของยอดนายทวารสินทวีชัยหทัยรัตนกุลครับ
เปิดสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
เกมนี้เป็นเกมที่จัดขึ้นเพื่ออำลาสินทวีชัยหาดไทยรัฐนากุลนะครับ

หลังจากจบแมชคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียกับออสเตรเลียในวันที่ ห้า กันยายน
ก็แฟนฟุตบอลนะครับมาชมเกมในวันนี้จำนวนถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบเก้า คนนะครับ

พร้อมกับคำกล่าวสุนทรพจน์ของสิทธวีชัยไปลองฟังบางช่วงบางตอนกันครับ

ที่ยิ่งใหญ่ ผมอาจจะไม่ใช่นักฟุตบอลที่สร้างชื่อเสียงมากมาย ให้กับ

การ แต่ผมเป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งที่โชคดีที่สุด ที่ได้รับโอกาสมากที่สุดคนหนึ่ง

ก็รู้ว่าโอกาสนั้นมีค่าแค่ไหนสำหรับนักฟุตบอลอย่างผม ซึ่งก็เป็นนาย

ทีมชาติไทยที่มีระเบียบวินัยดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติไทยเลยก็ว่าได้นะครับเอาละครับเกมนี้ก็เริ่มเกมนะครับ

กันสนุกเลยครับไปไปมานาทีที่สิบห้านะครับตรีเดือดเกือบได้นำนะครับ

ลิวิสยิงไปแต่ก็ติดเซฟของศรีทวีชัยเนี่ยแหละครับแล้วก็ถือว่าเป็น last save เลยนะครับเพราะว่ามี

วัชก็ตัดสินใจเปลี่ยนเอาสินทวิชัยตารัตนกุลออกแล้วก็ส่งชัดชัยบุตรพรมลงสนาม

การอำลาสนามในนามทีมชาติไทยของสินทวีชัยอย่างเป็นทางการด้วยสถิติการลงเฝ้าเสา เจ็ดสิบเก้า นัดนะครับ เริ่ม

ครับนาทีที่ สามสิบเอ็ด ครับไทยเกือบได้ประตูขึ้นนำนะครับ จังหวะนี้ธีรศิลป์หันมาแล้วก็ให้กับปกเกล้าอนันต์ยิงลูกนี้ข้ามคานออกไปครับ

กอบด้วยนะครับก็จบครึ่งแรกเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับครึ่งหลังนาทีที่หกสิบหกครับ

จนได้นะครับ จังหวะนี้ครับสุมัญญาปริสายยกบอลอย่างเหนือครับให้กับทิติพันธ์พ่วงจันทร์เติมเข้ามายิงลูกนี้

ครับเข้าเสาแรกเป็นประตูไปครับ ถือว่าจังหวะนี้เนี่ยต้องชมสุมัญญาเลยนะครับ

เหนือชั้นจริงแล้วก็ธิติพันธ์นั้นเติมมาได้จังหวะพอเหมาะมากครับ

เจ็ดนะครับ สุภชัยใจเด็ดพลิกบอลมาจังหวะนี้แล้วก็ให้กับทิติพันธ์พ่วงจันทร์หลุดเดี่ยวขึ้นมาอีกครั้งจังหวะนี้ยิงเลยครับแต่ว่าไม่

ของนายทวันตรีนิแดดนะครับที่ปัดลูกนี้ออกไปก็จบเกมนะครับไทยเฉือนชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าฟอร์ม

เพราะว่าในเกมอุ่นเครื่องสองนัดที่ผ่านมาถ้ารวมเกมกับฮ่องกงด้วยก็ถือว่าชนะทั้งสองเกมนะครับ